แต่เรื่องของฟาร์มจราเข้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะมีเรื่องมาฝากเตือนจริงที่จังหวัดตราดนะครับ
โอ้โหที่นั่นมีอยู่พื้นที่หนึ่งเขาเลี้ยงจราเข้ไว้อยู่ในฟาร์ม
ทีนี้เกิดว่ามีจราเข้หลุดมาแล้วมันไม่ได้หลุดมาแค่ตัวสองตัว
โอ้โหเขาบอกว่าเกือบสามสิบตัวครับ

ต้องไปไล่จับที่นี่ครับฟาร์มเลี้ยงจราเข้แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณหมู่เก้าตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตสองคลองใหญ่พร้อมกับชาวบ้านจำนวนมาก
มาที่นี่เลยครับที่ฟาร์มจราเข้แห่งนี้ ช่วยกันสิครับ
ก็มาช่วยกันล้อมจับจราเข้น้ำจืดขนาดความยาวกว่าสองเมตรครับ
คือจะเล่าให้ฟังแบบสารคดีแบบนี้
คือจราเข้เมื่อมันหลุดออกมาแล้วมันก็จะต้องหาที่หาทางหาที่อยู่ของมัน
จราเข้น้ำจืดเป็นสัตว์ที่ดุร้าย
พอแล้วคุณผู้ชมคิดว่าดูสารคดี
ได้อยู่เสียง เอาเล่าเล่าข่าวก่อนข่าวเนี่ยยังไง
คือมันหลุดออกมาหลายตัวเพราะในฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงไว้ทั้งหมดนะนะ
ตัว แต่ปรากฏว่าคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาตอนประมาณช่วงตีสามกว่าๆเกิด โอ้โห
พายุฝนตกหนักในพื้นที่น้ำท่วมบ่อจราเข้ เท่านั้นแหละครับ
พวกเราเป็นอิสระแล้ว ออกมาเกือบสามสิบตัว
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังมาช่วยกันค้นหาและตามจับ
นี่เอาใส่จักรยานยนต์
แต่บรรยากาศเหมือนจับตัวเงินตัวทองยังไงอย่างนั้นเลยนะ
คือมันไปหมดจริงจริงคุณข้างถนนยังมีอะ
แล้วแถวชุมชนแถวอำเภอก็เจอเหมือนกันที่มันอยู่ข้างป่า
ที่เป็นคลองเล็กก็มีด้วย คุณแล้วเขาเก็บมาหมดไหมเนี่ย
นี่ไงคุณชิสาสงสัย แน่นอนชาวบ้านเขายิ่งสงสัยมาก ค่ะ
ทำยังไงดีจะจับได้หมดไหมเพราะเขากลัวมันจะไปทำร้ายประชาชนได้

นี่แหละก็มัดเอาไว้จับกลุ่มตัวเป็นที่เรียบร้อย
มันหลุดออกมากี่ตัวนะหลุดออกมาเกือบสามสิบ
สรุปแล้วเนี่ยก็เหลือประมาณสักยี่สิบเจ็ดคือจับได้เนี่ย
บอกว่าจำนวนเป๊ะเลยนะยี่สิบเจ็ดตัว
ชัวร์ ชัวร์ เออต้องถามอย่างนี้จริงๆนะ

แต่ทุกฟาร์มเขาจะมีมาตรการ
ไม่ให้จราเข้หลุดมีอยู่แล้ว
แต่บางทีมันก็สุดวิสัยจริงอันนี้ก็น่าเห็นใจ นั่นแหละ
ยังไงก็เนี่ยแหละนะร่วมด้วยช่วยกัน

ทุกปีหรือว่าทุกหกเดือนหรือไม่แน่ใจนะ

เจ้าหน้าที่กรมประมงเขาจะไปดูที่ฟาร์ม

ว่ายังอยู่ดีครบไหมเจริญเติบโตเป็นยังไง
ก็ดีนะเขาจะได้ตรวจสอบเรื่องของสุขอนามัยอะไรต่างด้วย